สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มีแฟนๆรายการขีดเส้นใต้เยอะเลยครับ
ที่ไม่รู้เรื่องที่มาที่ไปของข่าว นายบิลลี่
แล้วก็ตั้งคำถามว่า ทำไมการหายตัวไปของนายบิลลี่
จึงกลายเป็นข่าวใหญ่ สื่อมวลชนให้ความสำคัญกันมากมาย
ทั้งๆที่ในแต่ละปีเนี่ย มีคนหายไปเฉยๆแบบบิลลี่เนี่ยเยอะนะครับ
แล้วข่าวนี้มันใหญ่ขึ้นมาทุกวัน เดี๋ยวจะมีข่าวที่
ดี เอส ไอ แถลงตามมาอีก ฉะนั้นเพื่อปูพื้นให้ท่านเข้าใจว่า
เรื่องนี้มีที่มาที่ไปยังไง ท่านลองตามดูนะครับ
แล้วท่านจะรู้ประเด็นว่ามันอยู่ตรงไหน บิลลี่หายไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนจะมีการ รัฐประหารหรือการยึดอำนาจ
ไม่กี่วัน ยึดอำนาจในยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ด
แล้วข่าวนี้มันหายไปตั้ง สี่ห้า ปี แล้วอยู่ดีๆมันกลับมาดังได้ยังไง
เอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วมันตรงกับมารดาของบิลลี่ บิลลี่นี่ชื่อพอละจีรักจงเจริญ
ซึ่งเขาเป็นแกนนำกะเหลี่ยงแก่งกระจานที่หายตัวไป ทีนี้เท้าความกลับไปอีก
เอาให้รู้เรื่องว่ามันเริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นเนี่ย ปีห้าสามห้าสี่
ตอนนั้นมีความพยายามของเราที่จะเสนอแก่งกระจานให้เป็นมรดกโลก
เจ้าหน้าที่รัฐก็เห็นว่าเมื่อจะเสนอเป็นแก่งเป็นมรดกโลก
ก็มีปัญหาเรื่องวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ในป่า

ก็เลย ช่วยกันทำการกวาดล้างอบพยพกะเหลี่ยงทรงโป่งลึก บางกลอย

ทำกันถึงขนาดว่าจำได้ไหมครับตอนนั้นเป็นข่าว
บ้านยุ้งฉางกะเหลี่ยงถูกเผาวอดวายไปเยอะ
ชาวกะเหลี่ยงเขาก็เขาก็เข้าร้องสารปกครอง
เขาก็ไปยื่นองค์กรสิทธิต่างมากมายเพื่อให้มาดูเรื่องนี้
คนที่เคลื่อนไหวเนี่ยเยอะแต่ว่าเป็นหลักสองคน
คนหนึ่งชื่อ ข่าวเขาเรียกว่าปู่คออี้มีมิอายุร้อยกว่าแล้ว
แล้วอีกคนหนึ่งคือบิลลี่ บิลลี่เนี่ยเป็นหลานชายของปู่คออี้
เรื่องมันร้อนขึ้นมาอีกเพราะปู่คออี้มาให้ข้อเท็จจริงกับสภาทนายความ
แล้วหลังหนึ่งสัปดาห์หลังจากมาให้ข้อเท็จจริงกับสภาธนายความ
มันเกิดอะไรขึ้นครับสิบกันยาห้าสี่
อาจารย์ปอส ชื่อชื่อจริงทัศกมลโอบอ้อมหรืออาจารย์ปอส
อดีตเขาเป็นผู้สมัครสอสอจังหวัดเพชรบุรี
แล้วเขาเป็นคนนำชาวบ้านไปร้องเรียน
อาจารย์ปอสคนนี้ ถูกสังหาร คารถจิ๊บเลยครับ
นั่นแหละเจอที่ตำบลถ้ำรงอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
เห็นไหมฮะมันข่าวมันเริ่มใหญ่ขึ้นมาใจขึ้นมา
พอมาถึงปีห้าเจ็ด สิบเจ็ดเมษายน
เจ้าหน้าที่แก่งกระจานก็ไปควบคุมตัวบิลลี่
ข้อหาอะไรครับ มีน้ำผึ้งป่าไว้ในครอบครอง
แค่นั้นนะฮะ มีน้ำผึ้งป่าไว้ในครอบครอง
แล้วก็นำตัวขึ้นรถ เอามอเตอร์ไซค์ที่บิลลี่ขี่อยู่เนี่ย
ขึ้นรถไปด้วย หลังจากนั้นบิลลี่ก็หายตัวไป
เจ้าหน้าที่ถูกซักถาม แล้วก็มาบอกว่า
เอาบิลลี่ไปปล่อยไว้ที่แยกหนองมะค่า
ที่แยกหนองมะค่าเนี่ยมีทั้งร้านค้ามีทั้งชุมชน
แต่ว่าไม่มีใครมองเจอบิลลี่เลยหลังจากวันนั้น
มีนักศึกษาสองคนเป็นนักศึกษาฝึกงาน
ออกมาให้การยืนยันกับเจ้าเป็นเข้าข้างเจ้าหน้าที่ว่า
เห็นเจ้าหน้าที่ปล่อยตัวบิลลี่
ต่อมานักศึกษาสองคนนี้ก็มาออกมาให้การใหม่ว่า
ไม่เห็น ไม่เห็น
ต่อมาเมียของบิลลี่

เธอไปร้องต่อสารเพชรบุรีให้ไต่สวนว่า
สามีของเธอเนี่ยถูกควบคุมตัวไม่ชอบ
แต่ก็แพ้ทั้งสามสารเลยครับ

จากนั้นเธอก็เดินสายขอความเป็นธรรมจากองค์กรนั่น

จนกระทั่งนี่ยี่สิบแปดมิถุนาหก
แล้วไม่กี่วันต่อมา ก็ไปพบกระดูกหลักฐานสำคัญ
แล้วพยานอีกจำนวนหนึ่ง
เรื่องนี้เปิดเผยออกมาเมื่อวันที่สามกันยาที่ผ่านมานี้เอง
นี่ท่านเห็นไหมครับว่า ที่มาที่ข่าวต่อไปของข่าวเป็นยังไง
พอรู้เรื่องแล้วใช่ไหมครับทีนี้ ล่าสุดวันนี้
ข่าวมาแบบนี้อีกครับ ท่านดูหัวข่าวนี้
แฉภาพตัดไม้ โยงคดีฆ่าบิลลี่
ผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อวานว่า
กรณีปรากฏภาพถ่ายและคลิปวีดีโอบันทึกพฤติกรรมเจ้าหน้าที่อุทยานแก่งกระจาน
กำลังใช้เลื่อยยนตัดไม้ที่นายบิลลี่เป็นคนถ่ายไว้
ซึ่งเชื่อว่าอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้นายบิลลี่ถูกสังหาร
จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าช่วงเดือนพฤษภาห้าแปด
ชุดคลี่คลายคดีนายบิลลี่ของกองบัญชาการภาคเจ็ด
ตำรวจเนี่ยได้ข้อมูลนายบิลลี่ที่ก่อนหายตัวว่า
ตำรวจก็เริ่มสืบสวน สอบสวนหาข้อเท็จจริง
จนได้ยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นความจริง
ทั้งเรื่องที่เจ้าหน้าที่อุทยานแก่งกระจานตัดไม้
นายบิลลี่ก็ถ่ายคลิปเป็นวีดีโอหลักฐานไว้
พฤติกรรมลักลอบตัดไม้ของเจ้าหน้าที่แก่งกระจาน
ไม่ได้ทำเฉพาะในพื้นที่ตามปรากฏในภาพและคลิปวีโอเท่านั้น
แต่พบว่าในช่วงเวลานั้นมีการตัดต้นไม้อีกหลายจุด
ใกล้ที่ตั้งหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติในพื้นที่อุทยานแก่งกระจาน
ตัดไปกว่ายี่สิบต้น แล้วเอามาแปรรูปเป็นแผ่นกระดาน
ขนใส่รถบรรทุกหกล้อสีเหลืองลำเลียงไปถึงหน่วยพิทักษ์อุทยาน
ในช่วงเวลาตีหนึ่งถึงตีสอง
พอตำรวจเข้าไปตรวจสอบครั้งนั้น ที่เห็นภาพในจอก็คือว่า
พบร่องรอยไม้ใหญ่ถูกเลื่อยตัดโค้นและแปรรูปทั้งต่อไม้ขนาดใหญ่
ต้นครับ มีขี้เลื่อยและเศษไม้แผ่นกระจายอยู่เกลื่อนกลาด
จึงบันทึกภาพและทำพิกัดไว้เป็นหลักฐาน
นี่ไงครับถามว่า ทำไมเรื่องของคนคนเดียว
จึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ ดูตรงนี้ครับ กรณีบิลลี่ศูนย์หายเนี่ย
เป็นเรื่องที่องค์กรสิทธิมนุษยชนระดับโลก เขาเร่งร้าวต่อทางการไทยมาตลอด
คราวที่แล้วเนี่ยที่ประชุมสภามรดกโลกที่อาเซอร์ไบจานเนี่ย
เมื่อเดือนกรกฎาที่ผ่านมา เขาหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา
กรณีที่ประเทศไทยยื่นขอให้รับรองแก่งกระจานเป็นมรดกโลกเนี่ย
กรรมการมรดกโลกเขาบอกให้ไทยไปทำเอกสารมาใหม่
แล้วต้องชี้แจงเรื่องสำคัญ
เรื่องหนึ่งที่ต้องชี้แจงก็คือเรื่องการปฏิบัติต่อชาวกะเหรี่ยงแก่งกระจาน
ก็คือเรื่องบิลลี่นี่แหละ
แปลว่าเขาแคลงใจเรื่องบิลลี่
ฉะนั้นเรื่องนายบิลลี่เนี่ยไม่เฉพาะ เมืองไทยหรอกครับ
ต่างประเทศเขาก็แคลงใจ
เอาล่ะพอรู้ที่มาที่ไปแล้วนะฮะ

เรื่องของนายบิลลี่กำลังจะเดินทางมาถึงจุดจบ
กระดูกของนายบิลลี่ กำลังจะพูดได้
ความยุติธรรม กำลังจะถูกทวงถาม

ผมจะปิดท้ายขีดเส้นใต้วันนี้

กระดูกกำลังจะพูดได้
คนตายกำลังจะทวงถาม
ความยุติธรรมกำลังจะมาตาม
และนี่คือคำนิยาม กฎแห่งกรรม
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ

ทำให้เราได้รู้ถึงคดีใหญ่คดีนี้นะครับ

แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีข้อมูลอะไรออกมาก่อน
หน้านี้มีข้อมูลออกมาล่าสุดเลยนะครับ
บอกว่ามีคลิปวงจรปิดภาพของรถบิ๊กอุทยาน
ขับรถเข้าไปในช่วงที่บิลลี่นั้นหายตัวไปด้วยนะครับอันนี้จะเป็นหลักฐานที่สำคัญหรือไม่อย่างไรต้องรอติดตามกันนะครับ ค่ะ